ไปดูเรื่องของโอ้โหเหตุการณ์นี้ระทึก
โรงพยาบาลเกิดไฟไหม้ไม่ได้ล่ะครับ
เกิดไฟไหม้แล้วมันวุ่นเพราะว่าคนไข้มีทั้งเดินได้เดินไม่ได้นะครับ
ที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดังที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับ
ย้ายคนป่วยย้ายคนไข้กันวุ่นเลยครับ
ไปดูภาพความชุลมุนในอาคารผู้ป่วยในโรงพยาบาลเซ็นทรัลเชียงใหม่เมโมเรียลนะครับ
ถนนช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแพทย์เอ่ยพยาบาลเอ่ยผู้ช่วยพยาบาลเอ่ย
ช่วยกันทุกคนครับเร่งอพยพคนไข้ลงมาจากชั้นสองของอาคารซึ่งเป็นหอผู้ป่วยใน
มีคนไข้ประมาณสักยี่สิบคนได้ครับอย่างที่บอกไปบางคนช่วยเหลือตัวเองได้เดินได้ก็โอเคนะฮะ
แต่บางคนนี่แหละครับนอนมาแบบนี้เพราะว่าอาการหนักหรือว่าบางท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยกรณีนี้ต้องรีบนำส่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งก่อนเลยนะครับ
เพื่อรับการรักษาอย่างเร่งด่วนบรรยากาศเป็นไปอย่างโกลหนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพครับ
ขณะเดียวกันครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าไปตรวจสอบชั้นสองที่พบกลุ่มควันนะครับ
เพื่อหาต้นเพลิงนะฮะก็เข้าไปนะขณะที่เขาเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่ายังได้กลิ่นไหม้เนี่ย
มันออกมาจากไหนออกมาจากท่อน้ำทิ้งในห้องน้ำชั้นสองครับ
คือกู้ภัยนะครับพนักการดับเพลิงเขาต้องใช้แรงดันน้ำนะฮะ
น้ำแรงดันสูงฉีดระบายความร้อนแล้วก็กลิ่นไหม้แล้วก็ควันให้มันหมดไปก่อนครับ
หนึ่งในคนไข้ที่อยู่ในเหตุการณ์อยากฟังไหมครับว่าเขาเล่าว่ายังไง
หมอเอ่ยพยาบาลเอ่ยต้องเร่งอพยพคนไข้ที่พักรักษาตัวทั้งหมดครับ
ลงมาอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ครับคุณผู้ชมครับโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นสาเหตุนี้ด้วยหรือเปล่าคืออยู่ระหว่างการปรับปรุงภายในตัวอาคารครับอย่างไรก็ตามนะครับเจ้าหน้าที่จะเข้าตรวจสอบอีกครั้งว่าไอ้กลิ่นไหม้ไอ้ควันเนี่ยมันมาจากไหนมาจากการต่อเติมจากการก่อสร้างหรือเปล่าเพื่อจะดำเนินการต่อไปครับ